คุณยายอายุหกสิบหกปี

คุณตาไม่พอใจที่คุณยาย

ใช้มีดแทงคุณยายจนเสียชีวิตนะคะ

ศาสตร์ซะอีกนะ นั่นไงสุดท้ายเนี่ยนะคะก็ถูกควบคุมตัวค่ะ
แต่ว่าตอนที่จะนำตัวคุณตาไปสอบปากคำเนี่ยนะอยู่ดีคุณตาก็ชักชักชักชักกระตุกเหมือนคนลงแดงอะ
ต้องเอาไปส่งโรงพยาบาลก่อนอีกอะค่ะแต่พอไปโรงพยาบาลญาติไม่ไปเยี่ยมเลยนะ
ญาติโกรธไม่พอใจกับพฤติกรรมของคุณตาที่ฆ่ายายไง มีลูกสาวคนเดียวที่ไปเยี่ยมนะคะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะตำรวจสภ.หนองกรุงศรีพร้อมด้วยทีมแพทย์กู้ภัยไปตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์ที่มีผู้หญิงเสียชีวิตในบ้านพักที่ตำบลหนองสวงอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสิน
ก็พบศพนางเนียงสายวันนะคะอายุหกสิบหกปีเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้หลังบ้านนะคะถูกแทงที่หน้าท้องทะลุปอดหนึ่งแผล ที่แขนหนึ่ง
นอนถือมีดอยู่ที่บ้านของลูกชายก็ไม่ไกลจากบ้านที่พบศพนางสำเนียงอะค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าเสื้อผ้ามีคราบเลือดติดอยู่เต็มไปหมด
ก็เอาตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็พาไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
จากการสอบสวนนายสวัสดิ์เนี่ยดื่มเหล้าตลอด
ทำร้ายร่างกายนางสำเนียงที่เป็นภรรยาตลอด
ลูกทนไม่ไหวอะค่ะก็ให้นางสำเนียงไปอยู่กับลูกสาว
นายสวัสดิ์ให้ไปอยู่กับลูกชายแต่บ้านเขาอยู่ใกล้กันนะ

ก่อนเกิดเหตุนายสวัสดิ์เมาเลยเมามาเลยเดินไปหานางสำเนียงนางสำเนียงเขานอนอยู่ที่แคร่หลังบ้านเดินไปหาก็ทะเลาะกันเพราะไม่พอใจที่นางสำเนียงขายวัวได้เงินมา
โมโหใช้มีดแทงจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ใช้แบงค์ร้อยยัดใส่ปากเอาไว้ด้วย
บอกว่าสาเหตุที่ทำแบบนั้นจะได้ไม่ต้องจองเวรจองกรรมต่อกัน ครับ
เนี่ยพฤติกรรมของคุณตาอายุเจ็ดสิบสองแล้วทำขนาดนี้นะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมพนักงานสอบสวนสพนกรุงศรี

แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาลสิน
ผู้ต้องหาตัวสั่นอยู่ตลอดเวลาเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าเหมือนกับคนลงแดง
ก็เลยเอาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองกรุงศรี
แล้วก็ขอใบรับรองแพทย์เพื่อขออนุญาตศาล
คุมตัวเอาไว้ที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ
ถ้าอาการดีขึ้นก็จะนำตัวไปฝากขังอีกครั้ง
เหมือนกับลงแดงพอถ้าเหมือนกับดื่มเหล้าเยอะ
แล้วพออยู่ดีหยุดดื่มอะไรอย่างนี้ก็ชักแบบนี้

ก็มีแค่ลูกสาวเดินทางไปเยี่ยมค่ะ
อย่างที่บอกว่าญาติคนอื่นไม่ไปเลยนะ